มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครกันหน่อยนะคะ
งานก่อสร้างเป็นการต่อเติมอาคารของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
หล่นลงมาทับคนงานที่กำลังจะติดตั้งแผ่นปูนั้น
เสียชีวิตไปสองบาดเจ็บไปหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายค่ะสิบโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังตำรวจสพกระทุ่มแบนสมุทรสาครรับแจ้ง
จำกัดอยู่ที่ตำบลอ้อมน้อย
เจ้าหน้าที่รีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเลยนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบว่าอาคารหลังนี้
อยู่ระหว่างการก่อสร้างต่อเติมใหม่
ลักษณะก็คือเป็นอาคารสำนักงาน
และภายในมีอาคารจอดรถสูงสี่ชั้น
แผ่นปูนที่ใช้สำหรับทำผนังตัวอาคาร
ขนาดใหญ่น้ำหนักหกตันกว่าหล่นลงมาจากชั้นสาม
ทับร่างของนายนัทธวุฒิชอบสุขอายุยี่สิบสามปี

กำลังติดตั้งแผ่นปูนี้อยู่เนี่ยนะคะ

จากการสอบถามนายสุพักช่อรักอายุหกสิบเอ็ดปี

ซึ่งรถเครนคันนี้คือรถเครนที่ใช้ยกแผ่นปูนอันนี้เนี่ยนะคะ
เล่าเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถเครน
ที่กำลังยกแผ่นปูนไปวาง
แล้วก็มีคนงานทั้งหมดสามคน
คนนี้ช่วยกันจับแผ่นปูนนี้
แล้วก็ยึดผนังปูนให้เข้าที่
จากนั้นมีเสียงตะโกนบอกว่าเอาสลิงออก
สลิงก็คือสลิงที่มันติดอยู่กับพรีแคส
ก็คือแผ่นปูนสำเร็จบอกให้เอาสลิงออก
พอตัวเองปลดออกปรากฏว่าแผ่นปูน
มันร่วงหล่นลงมาพร้อมกับคนงาน

ทำให้นายนัทธวุฒิเสียชีวิต
อีกสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าล่าสุดนะคะคนที่บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ที่มีชื่อว่านายธวัชชัยแสนพรมอายุสามสิบแปดปี
ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาชัยสองล่าสุด

ด้านนายภูวดลคงดีอายุสามสิบสองปี
เพื่อนคนงานอีกหนึ่งคนเล่าให้ฟังบอกว่าขณะเกิดเหตุ
ทำการติดตั้งแผ่นและยึดน็อต
พอยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยถอดสลิงออก
ปรากฏว่าตอนที่ถอดออกน็อตอีกด้านมันรั้งแผ่นปูน
อันนี้ไม่อยู่ก็เลยทำให้แผ่นปูนแตก

ฟังเสียงเพื่อนคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ทำการติดตั้งแผ่นใช่ไหมครับ
แล้วเราทำการติดเสร็จแล้วยึดน็อตเนี่ยครับจะมีน็อตอยู่ ยึดยึด
เสร็จปุ๊บทำการถอด ปลดปลดแล้วครับ
พอเราปลดเสร็จน็อตฝั่งนี้มันรั้งไม่อยู่
มันก็เลยแตกฝั่งนี้ครับ มันก็เลยล่วงลงมา
พอเราติดตั้งได้สองนาทีมันก็รั่ว ครับคน
คนนี้เขาอยู่ด้านล่างใช่ไหมผู้เสียชีวิตนะ
อยู่ข้างบนครับผมอยู่ข้างบนข้างบนสองคนสามคน
คนหนึ่งขาหัก อีกคนหนึ่งเสียชีวิต พี่คิดว่าความผิดพลาดเกิดจากอะไร
เกิดจากน็อตครับผม

อันนี้อยู่ครับเนี่ยน็อต
ด้านขวามือจะเป็นอย่างนี้ครับ

ตรงนี้อยู่ที่หกเมตร

ราชการจังหวัดสมุทรสาครลงพื้นที่ทันที

บอกว่ามาตรการในการดำเนินการเกี่ยวกับ

ทางเทศบาลนครอ้อมน้อยพร้อมวิศวกร

ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในอาคารนี้
มีความปลอดภัยที่จะดำเนินการต่อไหม

ส่วนส่วนที่สามสพกระทุ่มแบน
เข้ามาสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร

ของตัวอาคารและการเข้าตรวจสอบ

จากการตรวจสอบได้มาตรฐานทุกอย่างเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นอุบัติเหตุ